มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะคะที่จังหวัดสมุทรสงครามมีชายวัยห้าสิบสามปี
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานแต่ว่าเสียหลักนะคะ
ตกลงไปในร่องน้ำสวนมะพร้าวจนถึงขั้นเสียชีวิตคาที่
เจ้าหน้าที่ก็คาดการณ์ว่าผู้ตายน่าจะขับขี่รถมาด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งก็เป็นโค้งหักศอกก็เลยเสียหลักแล้วก็เกิดเหตุสลดดังกล่าวขึ้นนะคะ
ติดตามอุบัติเหตุนี้กับอุบัติเหตุอื่นที่เกิดขึ้นค่ะ
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุในพื้นที่หมู่สิบตะบนเหมืองใหม่
อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ตกอยู่ในร่องน้ำสวนมะพร้าวข้างทาง
โดยชายคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในท่านั่งคล่อมรถจักรยานยนต์เอาไว้ ตรวจสอบทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายสำลิดแจ้งสิริอายุ ห้าสิบสาม ปี

ผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์หายออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้า

พบผู้เสียชีวิตอยู่ในร่องน้ำ

นายสำลิดน่าจะขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว

รถเสียหลักตกลงในร่องน้ำเสียชีวิต

บันทึกภาพลุงคนหนึ่งเข็นซาเล้งเก็บของเก่า
ย้อนสอนไปตามถนนโรจนะขาออก

อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ท่ามกลางรถที่ขับมาทางตรงจำนวนมาก
หลายคันต้องเบี่ยงหลบอย่างกระทันหัน
แม้เจ้าของคลิปจะตะโกนบอกให้เข็นเข้าข้างทาง

แถมนั่งสูบบุหรี่อย่างหน้าตาเฉย
โดยไม่สนใจความเดือดร้อนของชาวบ้าน

อยากตายไง อ่า
จอดแล้วกลางถนน
ผู้ใช้รถหลายคนพยายามเตือนลุงซาเล้ง
เก็บของเก่าคนนี้แต่ก็ไม่เป็นผล
และแล้วเหตุการณ์ที่เจ้าของคลิปคาดไว้

เมื่อมีรถกระบะบรรทุกตู้ทึบคันหนึ่ง
เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
อ่ามี เหตุเกิดนะฮะ

เห็นย้อนสอนมาครับ เตือนกันแล้ว
โชคดีลุงเก็บของเก่ากระโดดหลบได้ทันรอดตายวุดวิด
รถกระบะเสียหลักพุ่งขึ้นเกาะกลางถนน
ส่วนรถซาเล้งถูกชนพังยับเยิน

เจ้าของคลิปคือนายมิลลาผูกฤทธิ์อายุ สี่สิบ ปีเล่าว่า
ตนเองเห็นลุงเก็บของเก่าเข็นรถซาเล้งย้อนสอน
เกรงว่าจะเป็นอันตรายจึงขับรถตาม
และตะโกนบอกให้เข็นรถเข้าข้างทาง

น่าจะมีอาการทางจิตประสาท
ภาพร่างกายหรือตัวแกเป็นยังไงครับสภาพสภาพ

ไม่มั่นใจนะคือรู้สึกเหมือนกับเป็นคน จิตไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็
ตอบกับเจ้าหน้าที่ว่าคนบ้า ตอนนี้บัตรบ้าแต่ บอกบัตรไม่อยู่
ตำรวจสภ.วังน้อยนำตัวลุงเก็บของเก่าไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
กล้องหน้ารถบันทึกวินาทีรถตู้รับส่งนักเรียนฝ่าไฟแดง
พุ่งชนรถจักรยานยนต์สองคันอย่างจังทำให้คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงก่อนถึงโรงแรมคามีโอถนนสุขุมวิท
บลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง วันนี้พนักงานสอบสวนสภ.เมืองระยอง
เรียกนายชัยวัฒน์ชวนชื่นอายุ สามสิบแปด ปี คนขับรถตู้รับส่งนักเรียน
มาตกลงค่าเสียหายกับลูกสาวของนางละมุนเพียรวาปีอายุ ห้าสิบสอง ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์สีแดงดำที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสซี่โครงขวา
และหายปลาร้าหักสมองบวมรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนอีกคนอาการปลอดภัยแล้ว คนขับรถตู้รับส่งนักเรียนระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถตู้ไปทำธุระที่พัทยาโดยมีลูกสาวนั่งมาด้วยหนึ่งคน
เพราะเป็นช่วงปิดเทอมแต่ขณะเร่งเครื่องผ่านสี่แยกจุดเกิดเหตุ
เพื่อให้ทันสัญญาณไฟเขียว จู่ๆก็ได้รับสัญญาณไฟแดงจึงเบรกไม่ทัน
พร้อมยอมรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปิดท้ายด้วยคลิปรถจักรยานยนต์พุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
ภายในซอยเทพอนุสรตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายเกษมสรรสามีอายุ ยี่สิบหก ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
ตรวจสอบพบว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
และพยายามขับแซงรถตู้ขึ้นมาแต่รถเสียหลัก
พุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างจังจนเสียชีวิต